ข่าวต่อไปนี้ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมดูข่าวไปจะต้องอุดหูไปด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าชาวภูเก็ตเขาอุดหูค่ะ
แล้วถามคุณผู้ชมแบบนี้คุณผู้ชมว่าการกระทำแบบนี้
เป็นการเชิดชูเกียรติให้คนตายหรือเป็นการสร้างบาปให้กับคนตาย
ที่ถามแบบนี้ชาวภูเก็ตเขาโพสต์ลงเลยค่ะ
ไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เสียงประชาชนคนภูเก็ตกระบอกเสียงคนภูเก็ต

เป็นวัยรุ่นเท่าที่ดิฉันดูทั้งผู้ชายผู้หญิงอะนะ
อายุสักประมาณ สิบสามถึงสิบแปด ปี
ใส่เสื้อสีดำแบบนี้แล้วก็เบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ

อยู่ที่หน้าเมนวัดชัยธารารามหรือว่าวัดฉลอง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ควันเนี่ยมันขโมงไปทั่วเลยค่ะ
แล้วเสียงเนี่ยมันก็แม่นดังไปทั่วบริเวณแบบนี้

หรือพฤติกรรมนี้มีแต่เพิ่มบาปให้คนตาย
วัดคู่บ้านคู่เมืองภูเก็ตพฤติกรรมเลียนแบบผิดๆ

นี่ถือว่าเป็นเจตนาธรรมโดยไม่สนใจ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้น
เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นงานชาปนกิจศพของเยาวชนชายคนนึง
ที่เขาเสียชีวิตอายุสิบสามปี
นักเรียนชั้นมสองซึ่ง น้องมสองคนนี้เสียชีวิต
จากการขี่มอเตอร์ไซค์หนีด่านตรวจ
แล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต

มีการเตรียมทำพิธีชาปนกิจ
กลุ่มวัยรุ่นก็คงเป็นเพื่อนของผู้ตายนี่แหละค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ขี่มอเตอร์ไซค์มารวมกลุ่มกัน

บอกว่าที่ทำแบบนี้เป็นการส่งดวงวิญญาณ
แล้วก็เป็นการแสดงความอาลัยให้กับผู้ตาย

ก็คือนายชัยวัดชัชเวศ
บอกว่าทางวัดไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วก็ขอโทษประชาชนขอโทษนักท่องเที่ยว

ทางวัยยาวัจกรบอกด้วยนะคะว่าหลังจากนี้จะประกาศห้าม
ไม่ให้ญาติไม่ให้เพื่อนผู้ตายทำอะไรลักษณะแบบนี้อีก
ส่วนทางด้านตำรวจอันนี้เราอยากรู้ว่าทำแบบนี้มันผิดไหม
ก็เลยไปถามพันธุ์ตำรวจเอกสารวุฒิชูประสิทธิ์

บอกว่าการกระทำแบบนี้เข้าข่ายความผิด

แล้วก็ดัดแปลงสภาพรถจักรยานยนต์
เบื้องต้นนะคะทางผู้กำกับเนี่ยสั่งให้ชุดสืบสวน
ติดตามหาแก๊งวัยรุ่นประมาณสักสามสิบกว่าคน
มาดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง

เพราะว่าน้องเขาอายุ สิบสามถึงสิบแปด เอง

จะเอาผิดกับผู้ปกครองของวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วยนะคะ